เราเคยฝันที่อยากจะให้มีหุ่นยนต์มาใช้งานในบ้านมานานแล้วนะครับ
ตอนนี้ความฝันก็ใกล้ความจริงขึ้นมาทุกที
จากการพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อย
แต่ก็ยังคงติดอยู่ที่ราคาที่ยังสูงอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่อิตาลีกำลังมีการพัฒนาหุ่นยนต์เหมือนมนุษย์
ที่มีราคาถูกลงซึ่งเชื่อว่าในเร็วนี้
จะสามารถรับคำสั่งจากเสียงมนุษย์ได้
จดจำใบหน้าของคนได้ที่สำคัญ
ไม่ต้องรอนาน อาจจะใช้เวลาอีกเพียงปีถึงปีครึ่งเท่านั้นครับ
ทีมงานทั้งนักวิทยาศาสตร์ช่างเทคนิคและวิศวกร ยี่สิบ คน
ใช้เวลาเพียง สิบหก เดือนในการออกแบบและประดิษฐ์ขึ้นมา
ผู้ซึ่งเชื่อว่าหุ่นยนต์ฮิวมานอยแบบใหม่ของเขา
ในที่สุดแล้วจะเป็นคนรับใช้ที่ดีที่สุดที่หลายคนปรารถนา
จะทำให้เป็นหุ่นยนต์ราคาน่าคบหา
ก็เลยมีการนำเทคโนโลยีมาเข้าสู่การจำหน่ายในเชิงพาณิชย์
ให้ใช้งานในสภาพแวดล้อมแบบปิดอย่างในบ้านเรือน
สำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างคนพิการ
และสำหรับคนทั่วไปที่อยากมีคนรับใช้คอยช่วยงานในแต่ละวัน
คือการผลิตหุ่นยนต์ราคาถูกออกมาอีก

แต่สามารถเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ได้ด้วย
คุณสามารถสอนมันว่าลูกบอลคืออะไร
ซึ่งต่อมามันจะจำได้ว่าอันไหนคือลูกบอล

มันจะจดจำใบหน้าด้วยการถ่ายภาพใบหน้า
แล้วนำไปประมวลผลเตรียมไว้
สำหรับการพบกันในครั้งต่อไป
มันมองเห็นว่าแต่ละคนมีหน้าตาอย่างไร
และยังเข้าใจการสื่อสารจากท่าทางด้วย
ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนหลายจุดเพื่อให้เป็นหุ่นยนต์ราคาประหยัด
ขนาดความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร
สามารถยืดลำตัวได้อีก ยี่สิบ เซนติเมตร

น้ำหนักตัวประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม

อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะ
การใช้พลาสติกซึ่งที่จริงแล้วคือโพลีเมอร์

อย่างระบบตรวจจับการสัมผัส
ซึ่งส่วนมือและแขนจะหุ้มด้วยผิวหนังเทียม
ที่ทำให้หุ่นยนต์รู้สึกตอบสนองต่อวัตถุต่างๆ
ทำให้หุ่นยนต์สามารถกะระยะประชิด
ระหว่างตัวหุ่นเองกับพื้นที่รอบได้
เมื่อคุณแตะไปที่แขนของมัน

หรือคอยหลบไม่ชนเข้ากับเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งอาจทำให้ข้าวของในบ้านเสียหายได้
ทางทีมงานคาดว่าในอีกไม่นานนี้
มันจะสามารถฟังคำสั่งจากเสียงของเราได้ด้วย
โดยกำลังมีการนำซอฟต์แวร์สำหรับควบคุมหุ่นยนต์
เราจะเห็นผ่านกล้องหน้าที่ติดกับหุ่นยนต์
เราจะสั่งให้มันหยิบของก็ได้
และสามารถสั่งผ่านเสียงได้

ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงโปรแกรมตัวไหน
มันอาจเป็นหุ่นยนต์คอยแจ้งข่าว

หยิบจับอะไรที่ไม่ซับซ้อนมาก
และอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนติดแขน
แต่คาดว่าน่าจะพอกับรถยนต์คันเล็กหนึ่งคัน
อาจจะซื้อไว้ใช้ในธุรกิจได้
หรือใช้ในครัวเรือนก็ได้
ในอีก สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน